ส่วนอีกหนึ่งรายการเป็นรายการต่อสู้ที่ไทยรัฐทีวีจะทำการถ่ายทอดสดนะครับ
การต่อสู้แบบศิลปะผสมผสานที่ไทยรัฐทีวีจะทำการถ่ายทอดสดในศึกวันแชมเปี้ยนชิพในวันศุกร์นี้
ติดตามความคืบหน้าของศึกนี้กันหน่อยครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในประเทศไทยในวันศุกร์นี้นะครับ
ทั้งสามคนก็ต่างมาโชว์ลีลาการต่อสู้รวมถึงการฝึกซ้อม
โดยนอกจากทั้งสามคนแล้วยังมีนักสู้ชาวไทยอย่าง
พงศิริมิตรสถิตและกฤษดาพรศรีชัยที่จะขึ้นสังเวียนในรายการนี้เช่นกันครับ
มาเป็นกำลังใจให้คนไทยนักสู้คนไทยเราห้าคน
อยากให้ทุกคนมาเป็นกำลังใจให้กันเยอะครับ

ก่อนที่จะขึ้นสังเวียนพบกันในวันศุกร์นี้
พร้อมกันนี้ครับนายชาตรีสิทธิยอดทง
ให้กับทีมวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยที่คว้าอันดับห้า
ในการแข่งขันวอเล็กบอลคัดเลือกโอลิปิกที่ประเทศญี่ปุ่น
เพราะว่าเขานั้นชื่นชมในสปริต
แม้ว่าจะไม่สามารถคว้าตัวไปโอลิมปิกที่ประเทศบราซิลได้ก็ตามนะครับ